ตอนนี้ตำรวจมาเลเซียเร่งตรวจสอบข้อความเตือนที่มีการแชร์กัน
ว่ากลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรีย
หรือว่าไอซิสคู่จะโจมตีเมืองมะละกา
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงที่สังกัดหน่วยพิเศษ
ต้านการก่อการร้ายของมาเลเซียระบุนะครับว่า
กลุ่มไอซิสเตรียมก่อการร้ายในสถานที่สำคัญ เก้า แห่ง
พร้อมได้ข่มขู่จะสังหารตำรวจระดับสูงของมาเลเซียด้วย
นายดาโตอายุคานผู้ช่วยผู้บัญชาการอาวุโสสังกัดหน่วยพิเศษ
ต้านการก่อการร้ายของมาเลเซียเปิดเผยว่า
ได้รับโทรศัพท์ข่มขู่เอาชีวิตจากชาวมาเลเซียที่ได้เข้าร่วมกับกลุ่มไอซิส
ที่หลังจากที่เขามีส่วนสำคัญในการปราบปรามการก่อการร้ายในประเทศ
และได้จับกลุ่มตัวพี่ชายของผู้ข่มขู่เมื่อเดือนพฤษภาคม
โดยกลุ่มไอซิสได้กล่าวหาว่ารัฐบาลมาเลเซียเป็นผู้ที่ละทิ้งศาสนาของพระเจ้า
และตั้งเป้าสังหารนายตำรวจและทหารระดับสูงอีกหลายนาย
จากนั้นก็จะโจมตีกลุ่มคนที่นับถือศาสนาอื่นในมาเลเซีย
ขณะนี้ทางการมาเลเซียได้พบว่ามีการเตรียมการก่อการร้ายในสถานที่สำคัญ เก้า แห่งนะครับ
ซึ่งทางตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยว่าจะมีส่วนเชื่อมโยง
กับกระบวนการก่อการร้ายได้ถึง สองร้อยสิบสาม คน จำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติ ยี่สิบเจ็ด คน
โดยในรัฐที่พบผู้ต้องสงสัยมากที่สุดคือรัฐเคด้าและรัฐเประ
ซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดยาลาของไทย
ตำรวจมาเลเซียกำลังเร่งตรวจสอบหลังมีพลเมืองแจ้ง
ถึงข้อความที่ได้มีการส่งต่อผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์
ทั้งเฟซบุ๊กและวอสแอปเป็นภาษาจีนกลางและภาษาอังกฤษว่า
สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังหลายแห่งในมะละกาเป็นเป้าหมายโจมตีของกลุ่มติดอาวุธไอซิส
โดยทางการได้เตือนให้ประชาชนอย่าส่งต่อข้อความดังกล่าว
และย้ำว่าสถานการณ์โดยรวมยังคงควบคุมได้